ที่ฉันไม่สบายรู้หรือเปล่า

ให้ไปถึงเกาหลี
เขาก็มาบอกว่าคุณโอไม่ไหวแล้ว